คุณผู้ชมกลับมาในกรุงเทพในแม่น้ำเจ้าพญา
ถ้าเกิดว่าใครเคยไปก็จะมีเรือที่ให้นักท่องเที่ยวลงไปใช่ไหม
ก็จะมีอาหารให้ทานนั่งชมวิวทิวทัศน์สองแม่น้ำ

เมื่อคืนตอนสองทุ่มมีเรือลำหนึ่งลักษณะเป็นเรือท่องเที่ยวสามชั้น
มีนักท่องเที่ยวสี่อ่าเจ็ดสิบห้าคนก็ล่องไปล่องไปจู่จู่
ตอนที่เขาจะเลี้ยวเรือกลับคุณผู้ชม
เรือมันเอียงอะครับกัปตันเขามีสติและไหวพลิบดีมาก
ตัดสินใจเอาเรือไปเทียบท่าของบ้านหลังหนึ่ง

ก่อนเรือถูกน้ำเข้าแล้วก็อับปางลงแบบนี้
ตอนสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอับปางครับ
ที่บริเวณท่าเทียบเรือของบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดซอย
สมเด็จเจ้าพระยาหนึ่งแขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองศาลกรุงเทพ
นายจักรีศรีมรักษาอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นอปพรเขตครองศาล
เขาก็ได้รับแจ้งแล้วก็เดินทางมาจุดเกิดเหตุเป็นคนแรก
บอกว่าพอมาถึงเรือยังไม่จมตอนนั้น
จากการไปสอบถามคนที่อยู่บนเรือเขาบอกว่าช่วงเย็นเนี่ยรับผู้โดยสาร
เป็นคนไทยเอ่ยต่างชาติเอ่ยรวมเจ็ดสิบห้าคน
มาจากท่าเทียบเรือของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านพระรามสาม
แล้วก็ล่องไปชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนค่ำมันก็สวยงาม
มีไฟมีตึกอะไรแบบนี้
พอไปถึงสะพานพระปกเกล้าก็จะวนเรือกลับ
ระหว่างนั้นเอ๊ะทำไมเรือมันเอียงไปทางขวา
เอียงแปลกนะฮะกัปตันตัดสินใจ
ขอนำเรือเข้าเทียบท่าที่ท่ามเรือของบ้านหลังเนี้ยที่เขาไปจอดเนี่ย
พยพคนลงมาก่อนเจ็ดสิบห้าคนขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แล้วเรือก็ค่อยน้ำเข้าน้ำเข้าแล้วก็อับปางลงไปนะฮะ
ด้านพลตำรวจตรีสำริทตรงเตา
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่าต้องชื่นชมกัปตันนะ
แล้วก็คนบนเรือทุกคนที่ตัดสินใจอย่างถูกต้องรวดเร็วจนทำให้ผู้โดยสารทุกคนรอดชีวิตนะครับ
แล้วก็เป็นความละเอียดรอบครอบของคนขับเรือในเบื้องต้นนะครับ
ที่ให้การว่า พบเห็นมีเรือรั่วนะครับ
พอเห็นเรือรั่วปุ๊บเนี่ย ก็เลยขอเทียบท่าเอกชน นะครับ
แล้วก็เอาผู้โดยสารที่มาทานข้าวเย็นก็เอาขึ้นฝั่งด้วยสวัสดิภาพ
แต่ขณะเดียวกันเรือก็ก็ต้องจมนะเรือก็จม ตามปกติก็ถือว่าโชคดีนะครับ
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะได้รับการชื่นชมแต่ว่าแน่นอนนะครับ
ปตันเรือทุกคนบนเรือต้องนำตัวไปไปสอบสวนนะครับ
เรื่องต้นก็บอกว่าน่าจะเป็นน้ำหนักของเรือที่มันมากเกินหรือเปล่า
หรือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือว่าหรือว่าเรือมันจอดนานก็ยังไม่ทราบ
เพราะว่าก่อนอันนี้ก็ไม่มีคนไปเที่ยวเนอะเป็นเรื่องของโควิด๑๙
ต้องตรวจสอบด้วยว่าคุณบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่า
หรือว่าคุณตรวจสอบสภาพเรืออย่างถูกต้องก่อนที่จะออกไป ร่องเรือหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เหตุการณ์นี้ทุกคนก็ปลอดภัยนะครับ